คุณผู้ชมค่ะในที่สุดนะคะ
ร็อกเกอร์มือหนักอย่างพี่เสกโลโซ
ก็ไม่ปล่อยให้แฟนเพลงต้องรอกันนานเลย

ปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้ติดตามกันแล้วนะคะ
จะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า

ไม่ทราบกิโลเท่าไหร่ ผู้บ่าวขาเลาะอย่ามาหลอกน้องสิได้เท่ากับเมียพี่นี้ โห ไปว่าสัน เคยอยากกันไปนานแล้วอยากบอกตอนนี้พี่โสดผู้สาวขาเลาะ โอ้โห เป็นยังไงคะคุณคะ
นี่เป็นการโคจรมาพบกันแบบของร็อกแอนโร

สาวอินดี้สุดฮอตแห่งปีค่ะคุณ
มีเหรอที่เราจะไม่มาเช็คฟิตแบ็คกันสักหน่อย
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าน้องลำไย
เขาเป็นตัวแม่ยอดวิวสามร้อยล้านวิวไปแล้ว
ผลงานล่าสุดของเธอร่วมกับรุ่นพี่ครั้งนี้
ปล่อยออกมาหนึ่งวันกว่าเท่านั้นคุณ
รู้ไหมตอนนี้ยอดวิวเนี่ยสูงไปทะลุหนึ่งล้านห้าแสนวิวเรียบร้อยแล้วจ้ะ
วันกว่าล้านกว่าตีเป็นวันละล้านเนี่ย
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะปลาไปสองล้านแล้วหรือยัง

ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตก็อดแซวไม่ได้นะว่าพี่เสก
เอาชีวิตจริงของตัวเองมาแต่งเพลงนี้หรือเปล่า
โดยเฉพาะท่อนที่สาวลำไยเขาร้องว่า
ได้ข่าวว่าเมียพี่เนี่ยโหดโหด
จริงหรือเปล่าคะพี่เสกโอ้โหอยากจะรู้เหลือเกินนะ
แต่ก็สำหรับซิงเกิลเพลงนี้นะคะก็เรียกได้ว่า
เป็นการโคจรมาร่วมงานกันของเพลงแบบต่างคั่วกันเลยคุณ
เพลงหมอลำอย่างนี้ลูกทุ่งหมอลำกับเพลงร็อก
มาอยู่รวมกันได้แล้วมันดูสมบูรณ์แบบมากนะ
มันดูเข้ากันนะมันดูได้อรรถรสคือ
เอาขาร็อกกับขาเลาะมาผสมผสานกันเนี่ย
ฟังแล้วก็มันอยากจะโยกไปด้วยเลยนะ